ที่หนีออกมาจากบ้านที่อยู่กับพ่อกับแม่เลี้ยง
ปั่นจักรยานไปสามชั่วโมงกว่า
ไปที่อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วก็โทรหาแม่
ให้แม่มารับหน่อยอยากจะไปอยู่กับแม่แท้ที่จังหวัดระยอง
เพราะว่าถูกแม่เลี้ยงทำร้ายเจ็ดปี

แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อย
ตัวพ่อกับตัวแม่เลี้ยงได้รับการประกันตัวออกมานะคะ
ทีนี้ก็ต้องตามต่อว่าแล้วนะตอนนี้
สภาพจิตใจของน้องเป็นยังไง

เดี๋ยวน้องจะได้กลับไปอยู่กับแม่แท้นะคะ
พอน้องเขารู้ว่าจะได้กลับไปอยู่กับแม่

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าน้องเขาก็สภาพจิตใจดีขึ้นมากเลย

ไปที่คอนโดเอื้ออาทร
พหนโยธินกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ

ทั้งพ่อแท้และแม่เลี้ยงถูกแจ้งความดำเนินคดี

พอเราไปเนี่ยวันนี้ประตูปิดเงียบ

นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่บ้าน

มีปู่กับย่าของเด็กชายวัย๑๔

ย่าเสียชีวิตเมื่อสามปีก่อน

ไม่เคยเห็นเด็กผู้ชายคนนี้ลงมาเล่น
เหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วไปเลยอะค่ะ

ไม่เคยเห็นน้องคนนี้มาวิ่งเล่นเลย

จนวันที่น้องเขาหนีออกจากบ้าน

คล้ายทหารแล้วก็เดินมาตามหาว่า

สี่ขี่จักรยานผ่านมาบ้างไหม เห็นเด็กที่มี
แผลเยอะเยอะถีบจักรยานผ่านไปบ้างไหมเขาว่า
ใช่ไหมวันนั้นอยู่ใครพี่พี่เนอะพี่บอก

ไม่รู้จักไม่ แต่ทีนี้เราไม่ได้
อาจจะเคยเห็นแต่เราไม่รู้จักชื่อ
แต่เด็กส่วนใหญ่มาเล่นแต่น้องก็ไม่ค่อยมาเลย
ไม่ค่อยเราก็เลยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้จักอะไร

เด็กรุ่นนี้ใช่

ไม่มาอะไร เหมือน

ไม่ครับตอนนั้นยังไม่ครับ
กี่ปีนานยัง นานยังหนึ่งปีได้น่าจะไม่ถึง ไม่ถึง ครับ อ๋อ แต่ก็นานแล้วใช่ไหม
ทีนี้ทางเจ้าของร้านขายของชำแถวนั้นนะคะ
บอกว่าเด็กผู้ชายวัย๑๔

และทุกครั้งที่มามีแผลเต็มตัวไปหมดเลยนะ

เขาก็บอกว่าเคยถามนะว่าโดนอะไรมา
แต่น้องไม่เคยบอกเลยค่ะ
ครั้งหนึ่งก็เคยเห็นเป็นตาเขียว

โดนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ไม่บอกหรอ
เขามาซื้ออะไรคะส่วนใหญ่

พี่เคยเห็นเขาออกมาเล่นกับคนอื่นบ้างไหม

แต่มาซื้อของที่นี่สองครั้งใช่ไหมคะ
อีกครั้งนึงก็ใส่ผ้าปิดปากมา หรอ
แต่พี่ก็เห็นก็คือตามร่างกายก็คือมีแผล
ใช่ก็เลยเป็นรอย

ก็บอกว่ารู้แล้วที่พ่อแท้ของเด็ก
กับแม่เลี้ยงได้รับการประกันตัวออกมา

ก็เคารพในกระบวนการพิจารณาของศาล

แล้วก็ไม่กลัวนะคะว่าทั้งคู่จะมาทำร้าย

ว่าจะเอาผิดกับคนที่ทำร้ายลูกชายให้ถึงที่สุด

ว่าถูกทำร้ายอย่างทารุณจริง

วางแผนเอาไว้ว่าถ้าเสร็จเรื่องของคดี
และสภาพจิตใจของลูกชายเป็นปกติดี

แล้วก็ให้เรียนจนจบและแม่จะดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วตอนนี้ศาลให้ประกันตัวออกมาแล้วทั้งสองคนนะคะ

ไปตามกรรม

ไม่ไม่ไม่กลัวค่ะ ค่ะเพราะเรา ก็อยู่
ก็อยู่ของเราปกติอย่างเงี้ยเขาก็คิด

ก็ มันมันก็มีแต่ทาง

อยู่ตอนนี้เพราะเราไม่เคย

ไม่กลัว ถ้าเสร็จคดี

บ้านพักเขาพาหาหมอหาอะไรเสร็จ
เราก็เอากลับมาเลี้ยงเองแล้วก็ติดต่อโรงเรียนไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะ
เขาอยู่ที่ไหนอะคะ อยู่กับแม่ อยู่กับเราค่ะ

กับตัวหนูเลยค่ะเอาเลี้ยงเพราะว่าไปโรง
ก็คือเดินไปส่งเขาได้แค่สาม

ส่วนตัวเด็กชาย
วัยสิบสี่ตอนนี้นะคะก็อยู่ในความดู
แลของทางพัฒนาสังคมและ
ความมั่นคงจังหวัดปฐุมธานีนะคะก็เดี๋ยว
ถ้าเกิดเรื่องของสภาพจิตใจดีขึ้นเรื่องของบาด
แผลตอนนี้ยังมีอยู่นะคะถ้าทุกอย่างหายดี
แล้วน้องก็จะได้กลับไปอยู่กับแม่แท้
ท้นะคะน้องพอรู้ว่าจะได้กลับไปอยู่กับแม่แท้

เนี่ยน้องดีขึ้นมากผู้สื่อข่าวบอกว่า

เลยเดี๋ยวรอแบบบาดแผลตามตัวดีขึ้นหน่อย